สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะฮะระวังบุตรหลานให้ดีครับ
ด้วยความสุขสนประตูมันจะมีไอ้รูหูช้าง
เด็กคนนี้ด้วยความซุกซนเอามือไปแห่ครับ
แล้วนิ้วบวมเอานิ้วออกมาไม่ได้
ชาวบ้านไปเห็นสภาพเป็นแบบนี้ครับ

มันหวัดเสียวตอนที่เอาช่วยด้วยนะคะ

ตอนเอาเลื่อยไปเรื่อยมันก็อุ้ยเดี๋ยวจะโดนนิ้วน้องเขานะ
แต่เห็นไหมตรงข้อเขาบวมแล้ว

แต่ตอนจะออกเนี่ยสิมันออกไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่ตำบลศรีนรงอำเภอชุมพลบุรีที่จังหวัดสุรินทร์ครับ

เพื่อให้ง้างออกแล้วเอานิ้วของน้องออกมาให้ได้
เด็กชายวิรัติอายุสิบเอ็ดควบ

คือตอนนั้นชาวบ้านก็เห็นท่าน้องเหมือนลุกลี่ลุกลนอยู่ตรงประตู
เป็นอะไรทำไมไปยืนตรงประตูไปทำอะไร

เอาเลื่อยมาตัดเลื่อยไปเรื่อยไป

นี่มันก็ค่อยง้างออกนะ

คงต้องฝากเตือนนะฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็บุตรหลานน้องที่ดูข่าวอยู่ด้วยนะฮะ
ด้วยความสุขสนนะฮะโชคดีที่เอานิ้วออกมาได้
แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงของพลเมืองดีที่เขาไปช่วยเห็นเด็กคนแรกหน่อยนะฮะ ตอนเที่ยงแล้วกินข้าวกันเออกินข้าว

เสร็จเลยครับ เด็กมันไปเล่น
ตู เออ มันเอามือเอา

เข้าได้แต่ออกไม่ได้ ครับ แล้วไม่เรียก

ตกใจอยู่ ก็เอาเวียนเอาออกคนเดียว

ได้ ครับ คนตัดก็อะไรนะ
คนตัด คนตัด เออนี่คน อ๋อ คนตัดนี่คนตัด
ตัดนะคนตัด คนตัดอ๋อตอนแรกก็นึกว่าน้องเขา เป็นอะไร ไม่ไม่ออกเลย ทำยังไงก็ไม่ออก ทำยังไงก็ไม่ ออก ครับสไลด์เบิดหนึ่งขวด ไม่ออกเลย ไม่ออก แค่ รูมันเล็กนิดเดียว
โอ้โห

ก็เป็นอุทาหรณ์เลยคือเราก็ไม่คิดว่า

แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่ง